อีกเรื่องดีที่ชาวเน็ตเขาแห่ชื่นชมเหมือนกันนะครับ
เรื่องของน้ำใจของคนขายไข่
และความซื่อสัตว์ของชายใบ้

ชายใบ้พาลูกเล็กไปอยากซื้อไข่ไก่
แต่ทีนี้เงินเดือนยังไม่ออก
ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะเอามาซื้อไข่ไก่
เลยขอติดทางร้านค้าเขาไว้ก่อน
ส่วนลูกชายตัวเล็กก็ร้องไห้กระจองงองแง
อยากจะซื้อขนมอยากจะกินขนม

เงินจะซื้อไข่มากินเป็นกับข้าวยังไม่มีเลย

แต่ทางร้านขายไข่มีน้ำใจฮะ
ให้ไข่กับชายคนนี้แล้วก็ให้ขนมกับเด็กคนนี้
และพอถึงวันที่เงินเดือนออก
ชายใบ้เอาเงินมาจ่ายค่าไข่ไก่

เรื่องราวนี้ถูกแชร์ในโซเชียลและชาวเน็ตชื่นชมกันอยู่
แค่เห็นคลิปเราอาจจะไม่รู้เรื่องราวนะ
แต่ถ้าเล่าแบบที่ผมเล่าให้ฟังเห็นไหม
คุณจะรู้เรื่องราวอะไรมากมายเลยนะฮะ
คือคลิปนี้เจ้าของเฟซบุ๊กนำมาโพสต์ไว้

มีชายใบ้มากับลูกชาย

มาขอเซ็นไข่เซ็นไข่คือติดไข่

บอกว่าไม่มีเงินเลยเดี๋ยวเงินออกวันที่หนึ่งจะมาจ่าย
ส่วนลูกชายตัวเล็กของแกก็ร้องไห้อยากกินขนม

แล้วก็ส่งภาษาสื่อสารกัน
บอกใบ้ไปว่าให้เอาไปกิน

แต่พอมาถึงวันนี้วันที่มีคลิปเนี่ย
ใบ้กลับมาพร้อมกับลูกชาย

เจ้าของร้านเลยเอาไข่ให้ไปกินอีก
พร้อมกับเอาเงินให้ลูกชายแกไว้ซื้อขนมอีก
ลูกชายก็พนมมือรับบอกน่ารักมากค่ะ
เด็กน้อยตัวแค่นี้ก็ถือว่ามีมารยาทเนอะ

เรื่องนี้พอชาวเน็ตเขาแห่ชื่นชมนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์
ทราบชื่อว่าคือคุณชานบรงพดาศรี

ทีมงานของเราโอ้โหอยากคุยด้วยกับคนมีน้ำใจนะฮะ
ก็เลยไปพูดคุยด้วยนะครับ
พี่คนนี้เขาเปิดเผยว่าก่อนที่ชายใบ้จะนำเงินค่าไข่มาให้เนี่ย
หน้านั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา

ใบ้พร้อมลูกชายได้เข้ามาขอเซ็นชื่อ
ซื้อไข่จำนวน๑แผงราคาแปดสิบบาท
พร้อมกับเปิดกระเป๋าสตางค์ให้ดูเลยว่าไม่มีเงิน
ขอเซ็นไว้จ่ายตอนเงินเดือนออก
โดยบอกว่าชายบ้านทำงานก่อสร้างภายในตัวเมือง
ไม่ไกลจากร้านขายไข่นี้นักนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นสงสารมาก

แต่ในใจส่วนหนึ่งคนเราคุณคนเราบางทีก็คิด

มาหลอกหรือเปล่านี่เป็นใบ้จริงหรือเปล่า
หรือว่ายังไงเอาเด็กมาแอบอ้างหรือเปล่า
แต่เอาล่ะเราวัดใจ

แล้วก็เห็นด้วยความสงสารและเห็นเด็กตัวน้อยนิดเดียวก็เลย

แล้วก็ให้ไข่ไก่ไปเลย แล้วก็ให้ขนมด้วย
ขนมด้วยไม่คิดเลยนะว่าจะได้เงินค่าไข่
คือตอนนั้นตอนที่ให้ไปแล้วก็โอเค
อะตัดใจไปแล้วจบกันไป
ใช่ฮะแต่จากนั้นวันที่หกมิถุนายน
ใบ้พร้อมกับลูกชายกลับมาที่ร้านแห่งนี้

บอกไม่เป็นไรแค่คุณกลับมาก็รู้แล้ว
ว่าคุณเจตนาดีนะฮะ
แต่ชายใบ้ยืนยันว่าจะจ่ายเงินตามสัญญา
ทีนี้แหละเจ้าของร้านก็เลยต้องรับไว้
รับเงินไว้แต่เจ้าของร้านบอกจะตอบแทนยังไงต่อล่ะ
เอาล่ะยกไข่ให้ไปอีก
แล้วก็เอาเงินไปให้หนูน้อยคนนี้อีก
ตอบแทนในความซื่อสัตว์ของชายใบ้ผู้นี้

รู้สึกดีคุณทั้งเบรกนี้เป็นข่าวดีทั้งเบรกเลย